คุณผู้ชมฮะดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมทำกับคุณยายได้นะฮะปีนรั้วย่องหยิบเงินทอน
ฉกปลาร้าบองไปอีกคือร้านนี้เขาขายของฝากนะฮะ
และของฝากที่ขึ้นชื่อของมหาสารคามก็คือปลาร้าบอง
ดักรอเลยนะถึงช่วงจะปิดร้านแล้ว
คุณยายนั่งนับเงินอยู่คนร้ายเข้ามาขโมยนะฮะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นนะครับ
โอ้โหมาอย่างไวไปอย่างเร็วนะฮะ
แต่ว่าก็ไม่ทันกล้องวงจรปิดในการจับภาพแล้วครับโจรเนี่ยเป็นผู้ชายฮะ
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวด้อมมอง
ก่อนนะคุณนะนี่มายืนด้อมมองอยู่หน้าร้านโหน่งปลาร้าบองนะฮะ
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของฝากขึ้นชื่อของมหาสารคามเขาแล้วก็เป็นบ้านพักนะฮะ
ตั้งอยู่บริเวณแยกถนนศรีราชวงศ์กับวัดมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
หลังจากนั้นแหมมาด้อมมองแล้วก็ปีนข้ามรั้วบ้านเข้าไปในบ้านพัก
แล้วก็วิ่งไปหยิบเอาเงินทอนที่วางไว้ที่เคาน์เตอร์ขายปลาร้าบองเอาไปได้ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ
แล้วก็รีบปีนกลับออกมาทางเดิมก่อนจะเพ่นหนีไปทันทีนะครับ
โดยคุณป้าพัฒนันเมืองจันทร์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุนะ
เวลาสักหนึ่งทุ่มครึ่งของวันที่สิบเจ็ดเมษายนตอนนั้นอาจจะมีแม่ของป้านี่แหละฮะ
ก็คือแม่วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับเฝ้าร้านอยู่เพียงคนเดียวเพราะว่าป้าออกไปทำธุระข้างนอกนะครับ
ขณะนั้นเองร้านจริงปิดประตูม้วนลงมาแล้วนะประตูเหล็กม้วนเนี่ยนะฮะ
แต่ยังไม่ได้ปิดไฟในร้านเพราะว่าแม่กำลังเก็บของแล้วก็นับเงินทอนอยู่
โดยไม่รู้ว่ามีโจรปั่นจักรยานแล้วก็ลงจากจักรยานมาเดินซุ่มมองอยู่แบบนี้นะครับ
โดยแอบส่องตรงช่องประตูเหล็กม้วนและเห็นว่าแม่นับเงินวางไว้บนเคาน์เตอร์
รอจังหวะที่แม่เดินไปทำธุระนิดหนึ่งในบ้านนี้แหละครับ
ทีนี้โจร้ายคุณนี่แหละฮะก็พุ่งตัวมาเลยฮะมาหยิบเงินไปเลย
วิ่งไปหยิบเงินซึ่งเป็นน้ำพักน้ำแรง
จากการขายแจ่วปลาร้าบองของแม่นะฮะ

ใช้เวลาก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมจับเวลาทันไหม
ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับฟังเสียงของคุณแม่นะก็คือ
เฝ้าร้านอยู่คนเดียวแล้วเผลอตอนที่โจรเข้ามาเนี่ยนะครับ ค่ะ
นี่เนี่ยวางเรียบร้อย
ร้อยแล้ว

ไปเอาแกงเป็นห่วงแกงนี่

เลย เออเลยอันนี้นี่มันคืออาจจะรีบมันจะบอกเห็นอันนี้แหละ อ่าเอาไป

แล้วเราก็เดินหันหลังไปเลย เอออันสองพันหานี่
ยายบอกแหมมันทำกับยายได้นะ
คือตรงนี้เปิดเป็นหน้าร้านใช่ไหมแต่ภาพที่เห็นเมื่อกี้คือ

เข้ามาจากข้างหลังจริงเคาน์เตอร์ที่เขามาหยิบเงินเนี่ย
คือเคาน์เตอร์หน้าร้านนะฮะนี่มันหยิบไปแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็หยิบแกงของที่บ้านไปนะฮะ
เจ้าของร้านนำหลักฐานกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ
ไว้แล้วที่สพเมืองมหาสารคามนะครับ
อนตำรวจช่วยจับโจรให้ได้โดยเร็วหน่อย
ฝากเตือนภัยร้านอื่นด้วยนะฮะ
อย่าปล่อยผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพัง
อย่าไว้ใจใครโดยเฉพาะช่วงจะปิดร้าน

ดีนะที่ยังไม่มาเจอคุณยายพอดี
ถ้าเจอคุณยายพอดีไม่รู้มันจะทำร้ายร่างกายคุณยายหรือเปล่าด้วยนะฮะ